กันหน่อยคุณผู้ชมใครเห็นข่าวนี้แชร์ในโลกโซเชียลเนี่ย
ไปเป็นลูกจ้างร้านขายเสื้อผ้าเห็นว่าได้ค่าแรงเนี่ยอุ้ย
วันละสองร้อยโอ้เอ็นดูเอ็นดูคุณผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชม
ข่าวลงกันคลึกโครมเลยนะคะบอกว่าไม่หมินเงินน้อยค่ะ
นาย่งเชิญยิ้มนี่แหละล่าสุดอย่างที่บอกไปตลกชื่อดัง
ผันตัวมาเป็นลูกจ้างขายเสื้อผ้าได้ค่าจ้างวันละสองร้อยบาท
ยังไม่ได้ค่าแรงขั้นต่ำเลยนะ
หลายคนตกใจเห็นแบบนี้ว่าเออเป็นห่วงนาย่ง
เป็นอะไรหรือเปล่าเกิดอะไรลำบากอะไรหรือเปล่า
เห็นหน้าจออยู่ในทีวีเป็นไงมาไงไปเป็นลูกจ้างขายเสื้อผ้าเขาเหรอนะ
แต่ว่าบางคนก็ยังชื่นชมบอกว่านี่แหละคนสู้ชีวิตจริง
อายทำกินอย่าหมินเงินน้อยอยากคอยวาสนา
อะไรเป็นอาชีพสุจริตคุณผู้ชมทำไปเถอะนะฮะ
พอเป็นข่าวคราวมาแบบนี้บันเทิงไทยรัฐเปิดอกนาย่งกันหน่อยดีกว่า

ไม่ให้เสียชื่อนี่ไงปะมาหน้าลายเลยอารมณ์สบายใจ
น้าบอกว่าก็ไม่ได้คิดนะคะว่าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตกันขนาดนี้
หลายคนตกใจจริงส่งข้อความมาถามน้าก็เยอะนะคะ
นาย่งเป็นคนโพสต์เองคุณผู้ชม

ไอ้ร้านที่ว่าเนี่ยก็เป็นร้านของเมียไปนั่งเล่นค่ะ
ก็เลยโพสต์บอกว่ารับค่าจ้างสองร้อยนะคะ

ในการตกใจของของหลายๆคนเนี่ย
นายโย่งก็ต้องขอบคุณที่ตกใจ เพราะว่าถ้าหากว่าเขาไม่เป็นห่วง
แต่เอาเป็นว่าก็ไม่ได้ลำบงลำบากอะไรก็ไปช่วยเมียค้าขายนั่นเองนะคะ
น้าไปเป็นพ่อค้าแบบนี้เดี๋ยวใช่ว่าเอองานบันเทิงไม่รับแล้วหรือเปล่า
ยังรับอยู่นะคะติดต่อนโย่งได้ตลอดนะ
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเจอความอารมณ์ดีแล้วก็มีความสุขก็จ้างงานได้ค่ะ
ได้คุณผู้ชมอันนั้นเป็นเรื่องโจ๊กไปนะคะ